ดูเรื่องของภาพรวมในวันนี้ก่อนนะครับ
วันนี้เรื่องการแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า
นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกกระทรวงสาธารณสุข
ซึ่งเป็นโคศกของศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาด
ของโรคโควิด สิบเก้า หรือว่าสบค.
คุณหมอวิศนุบอกว่าตัวเลขผู้ป่วยในขณะนี้เนี่ย
มันยังคงเพิ่มขึ้นนะฮะในประเทศไทยนะครับ
แม้ว่าบางส่วนจะมีผู้ที่ปฏิบัติตามมาตรการ
แต่ก็ยังมีผู้ที่ไม่ปฏิบัติตาม
คือตอนนี้เรามีทั้งเรื่องของข้อห้าม
ตามกฎหมายกับเรื่องของการขอความร่วมมือนะครับ
อย่างเรื่องการขอความร่วมมือถ้าไม่มีอะไรจำเป็นไม่มีธุระ
ไม่ได้ออกไปทำงานก็ขอให้ท่านอยู่บ้าน
หรือต้องออกไปเจอเจอกันก็ต้องเว้นระยะห่าง
ตรงนี้มีผู้ที่ปฏิบัติตามคิดเป็นร้อยละสี่
นี่รวมถึงเรื่องการไม่เดินทางไม่เคลื่อนย้ายออกนอกพื้นที่ด้วยนะครับ
ถ้าจะเอาแบบเคร่งครัดเลยแล้วสิ่งต่างจะทำให้ดีขึ้น
ตัวเลขผู้ป่วยจะลดลงเนี่ยต้องร่วมมือกันให้ได้ถึง
นี่นะฮะนี่ไม่รวมพวกที่ฝ่าฝืนกฎหมายอีกนะ
แบบว่าไปแอบเปิดร้านปาร์ตี้สังสรรค์แอบรวมตัวเล่นพนันอะไรกัน
พวกนี้ก็เยอะนะฮะเหตุการณ์ที่มีผู้ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติ
ตามข้อกำหนดของประกาศสถานการณ์ตามพรกฉุกเฉิน
หรือว่ากฎหมาย โรคติดต่อเนี่ยนะฮะ มั่วสุมตั้งวงสังสรรค์
เล่นการพนันกักตุลสินค้านะครับ ขายราคาเกินควร
กักตุลแอลกอฮอลเจลล้างมือพลตำรวจโทปิยะอุทาโยโคศกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
บอกว่านายรัฐมนตรีได้กำชับเจ้าหน้าที่ให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเต็มที่
กับผู้ที่ซ้ำเติมความเดือดร้อนของประชาชน
และเสนอ ให้สั่งฟ้องทุกข้อหาให้ลงโทษสถานหนัก
โดยไม่ต้องรอลงอาญาด้วยนะครับจะได้หลาบจำกัน
แล้วถ้ามีของกลางอะไรก็ริบให้หมด
นอกจากไป นั่งกินเหล้ากันแล้ว ยังมีแอบเล่นการพนันครับ นะครับยังเจอในสวนในป่าในที่ผิดสองดอกนะครับ อันแรกตามพรบการพนัน ท่านอาจจะคิดว่าจะปรับจะอะไรเดี๋ยวนี้ผมเชื่อว่าการพิจารณาจะดำเนินอย่างเฉียบขาดแถมผิด
รกฉุกเฉิน ตามพรบโรคติดต่ออีก โทษจำคุกหนึ่งปีนะครับ ปรับเป็นแสนครับ เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่า
พี่น้องประชาชนอย่าฝ่าฝืนดีกว่า

หลักการใหญ่ที่ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเป็นห่วงครับ
แล้วกำชับไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็คือ
ให้บังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวด กับผู้ที่ซ้ำเติมความเดือดร้อนพี่น้องประชาชน
พนันพวกนี้เนี่ยโรคระบาดยังไม่กลัว ใช่ค่ะก็เนี่ยเราเล่าข่าวกันทุกวันนะคุณผู้ชม มีแบบเนี้ยทุกวันนะ มีข่าวแบบนี้ทุกวันจริงๆนะที่เขาไม่กลัวกฎหมายไม่กลัวโควิด สิบเก้า ด้วยนะ เห็นไหม โอ้โห ถ้าไม่เล่นพนันในช่วงนี้ไม่ออกไปดื่มไปสังสรรค์ มันทำมันจะเป็นจะตายหรือยังไงมันจะตายให้ได้หรือยังไงเนี่ยฮะ เนี่ยออก

กรุงเทพมหานครนะครับท่านที่อยู่ในกรุงเทพนะครับวันนี้กรุงเทพมหานคร
ออกมาตรการเพิ่มเติมในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
โดย หลังประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อของกรทมนะฮะ
พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นประธานการประชุมที่ประชุมมีมติ ให้ปิดสถานที่เพิ่มเติม
จากที่ปิดอยู่แล้วที่ปิดอยู่แล้วยังปิดอยู่นะครับตอนนี้ปิดเพิ่มเติม
คือศูนย์บริการและร้านซ่อมโทรศัพท์มือถือทั้งในและนอกห้างสรรพสินค้า
ก่อนหน้านี้ อนุโลมให้เปิดได้ตอนนี้ไม่ได้แล้ว
สักสองสามวันเนื่องจากเห็นว่ามีคนที่เดือดลงเดือดร้อนใช่ไหมฮะ
ต้องจ่ายค่ามือถือต้องส่งต้องซ่อมเอาเป็นว่าตอนนี้กรุงเทพให้ปิดนะครับ
ทั้งในแล้วก็นอกห้างเลยนะครับ ให้ปิดสวนสาธารณะด้วยนะครับ
ตั้งแต่วันที่สองเมษายนไปถึงสามสิบเมษายนนะฮะ
สวนสาธารณะก็ปิดนะฮะ ท่านก็ออกกำลังกายที่บ้านก่อนกันแล้วกัน ใช่ค่ะ
แล้วก็ให้ควบคุมเวลาในการเปิดปิดร้านค้าต่างด้วยนะครับ
โดยกำหนดเวลาว่าต้องปิดตามนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตนะฮะร้านโชว์หวยแผงลอย
เอาเป็นว่าทุกร้านทุกร้านนะครับ
เที่ยงคืนถึงตีห้าต้องปิดนะฮะเริ่มตั้งแต่คืนนี้เลย
เพราะเที่ยงคืนนี้จะเข้าสู่สองเมษายนพอดีไปถึงสามสิบเมษายนนะครับ
ผู้ราชการกรุงเทพมหานครยืนยันว่าขณะนี้พื้นที่กรุงเทพ
ยังไม่มีการประกาศเคอร์ฟิลล์อะไรนะครับ
แล้วเดี๋ยวจะประสานไปยังกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม
ให้ตรวจสอบติดตามเอาผิดกับคนที่ปล่อยข่าวว่าตอนนี้กรุงเทพประกาศเคอร์ฟิลล์
เราจะตั้งด่านวนรอบโดยจะมีกทมไปร่วม กับทางตำรวจด้วย
ตั้งทั่วกรุงเทพมหานครเลยเพราะว่า ก็เราไม่ต้องเคอร์ฟิวหรอก
เขาก็ไม่รู้จะออกมาไหมออกจะออกมาทำไมยกเว้นจะไปโรงพยาบาลเจ็บ
ไข้ได้ป่วยไปหาหมอเท่านั้นเองอย่างอื่นก็ไม่ต้องออกมาแล้ว อ่า

ใช่ก็ไม่ประกาศเคอร์ฟิลล์ก็เหมือนเคอร์ฟิลล์นั่นแหละ

จะออกมาทำไมถ้าคุณไม่มีธุระจำเป็นเจ็บป่วยไปโรงพยาบาลใช่ไหม
ร้อยตำรวจเอกพงศกรขวัญเมืองโคศกกอทมนะครับ
บอกว่ามาตรการคุมเข้มของกรุงเทพมหานคร
เป็นวิธีที่จะทำให้คนได้อยู่บ้านให้มากที่สุด
แล้วก็ให้คำมั่นว่าหากสถานการณ์ทุกอย่างคลี่คลาย
เดี๋ยวก็จะผ่อนปลนแล้วก็ปลดประกาศคำสั่งนะ
ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีมาตรการในการล็อกดาวน์

การดูแลว่าจะชัตดาวน์หรือล็อกดาวน์จริงๆแล้ว

เรื่องของผมขออนุญาตใช้โอกาสนี้
ในการตอบเรื่องข่าวลือเมื่อวันจันทร์ก่อนนะครับ
ว่ามีผู้ว่ากทมประชุมเรื่องของการล็อกดาวน์กรุงเทพมหานคร
ต้องอธิบายว่าการล็อกดาวน์นะครับ
ก็คือการที่ไม่ให้คนออกจากบ้าน
ซึ่งกรทมยังไม่มีการพูดคุยกันในเรื่องนี้เลย
เพราะว่าด้วยของประกาศสถานการณ์ฉุกเฉิน
ก็ต้องคุยกับทางภาพใหญ่ของทางรัฐบาลด้วย
และในส่วนที่จะมีงดคนออกจากบ้านเนี่ยครับ
คือพยายามลดกิจกรรมนอกบ้านให้มากที่สุด
แต่ขอให้ความให้คำยืนยันว่าตอนนี้เรื่องของล็อกดาวน์
เรายังไม่ได้มีการออกประกาศอะไรทั้งนั้นครับ
แล้วก็ตัวนี้ครับพยายามจะเน้นย้ำพี่น้องที่ยังฟังอยู่นะครับ
ก็ขอให้เน้นว่ามันไม่ใช่การปิดร้านสะดวกซื้อเลยหรือปิดร้านอาหารเลย
ผมเชื่อว่าเดี๋ยวอาจจะมีการเข้าใจผิดกัน ดังนั้นสิ่งเหล่านี้คือเปิดเหมือนเดิม
แต่ในช่วงเวลาเที่ยงคืนจนถึงตีห้าขอให้ความร่วมมือในการปิดสถานที่เหล่านี้นะครับ
คือกรุงเทพเป็นเมืองเศรษฐกิจเมืองหลวงของประเทศไทยด้วยนะฮะ
คือถ้าจะล็อกดาวน์จริงในความหมายแบบห้ามออกจากบ้านกันเลยเนี่ยโอ้โหมันต้องเรื่องบริษัทอะไรต่างที่เขาทำงงทำงานกัน

เขาบอกต้องหารือกันเพิ่มเติมก่อน ใช่
มันคงไม่สามารถปิดกันแบบโดยฉับพลันอะไรพวกนี้ได้
หลายคนจะบอกว่าโอ้โหอยากให้ล็อกดาวน์เหลือเกินนะฮะ

เขาก็จะ งดการให้บริการ บางงานนะครับ
สำหรับพื้นที่เขตต่างด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ

สำนักงานเขตนะฮะจากนี้เป็นต้นไปจะเปิดให้บริการเพียงแค่ห้าประเภทเท่านั้น

โมงเช้าถึงสี่โมงเย็นนะฮะแต่ถ้าเรื่องอื่นท่านมีความจำเป็นเร่งด่วน
ท่านก็ไปบอกทางเขตเขาเขตเขาจะพิจารณาเป็นเรื่องไปนะครับ
แต่บัตรประชาชนเนี่ยนะฮะทางกรทมก็ฝากแจ้งว่า
ถ้าท่านอ่าหมดอายุอืมอ่า
ประชาชนหมดอายุยังสามารถใช้ต่อได้นะครับจนถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคม

ยังไม่จำเป็นนะฮะยังไม่เร่งด่วนนะฮะ
เรื่องของการค้าการขายท่านที่เดือดร้อน
นะครับกรทมได้พิจารณายกเว้นค่าเช่าให้กับผู้ค้าในตลาด
ภายใต้การดูแลของกรทมซึ่งมีอยู่สิบแห่งนะครับ
ตั้งแต่มีนาคมจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่ภาวะปกติ
ตลาดเหล่านี้ก็อย่างเช่นตลาดนัดเมืองมีนตลาดธนบุรี
ตลาดประชานิเวศหนึ่งตลาดราชบุรณะ
กรทมยกเว้นค่าเช่าให้นะครับให้กับผู้ค้า
ตั้งแต่มีนาคมเป็นต้นไปเลยนะครับ
ส่วนตลาดในส่วนของการรถไฟแห่งประเทศไทย
เดี๋ยวกรทมจะประสานไป จะทำเรื่องทำหนังสือไป
ขอให้เขาลดค่าเช่าให้ตั้งแต่มีนาคมถึงพฤศจิกายนนะครับ
ก็จะมีจตุจักร นี่นะฮะผู้ค้าทั้งหลายก็รอฟังข่าวตรงนั้นนะครับ ค่ะ
แล้วก็เดี๋ยววันศุกร์นี้นายรัฐมนตรีจะประชุมคณะรัฐมนตรีนะฮะ
ปกติประชุมวันอังคารแต่ศุกร์นี้เดี๋ยวท่านนายกเรียกประชุมเลยนะครับ
เป็นการประชุมนัดพิเศษ เช้าศุกร์สามเมษายนนี้
เพื่อหารือเร่งด่วนรับฟังข้อมูลจากกระทรวงต่าง
เพื่อออกมาตรการเยียวยาช่วยเหลือประชาชนในระยะที่สามและระยะที่
สี่ ที่จะเป็นในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม
นี่นะฮะเดี๋ยวรอฟังข่าวกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ แต่ว่าถ้าจะดูตัวเลขจริงๆนะคะ
สำหรับตัวเลขผู้ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าเนี่ย
ขึ้นอยู่มุมจอให้คุณผู้ชมดูได้ตลอดเลย
คือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า
เขาบอกเลยว่ายังไม่เป็นที่น่าพอใจ
เพราะถ้าเราจะนับตั้งแต่การประกาศใช้พรกรฉุกเฉิน
จนถึงวันนี้เราเห็นตัวเลขผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า
เพิ่มขึ้นตลอดตั้งแต่เก้าสิบกว่ามาร้อยต้นมาร้อยปลาย

ดังนั้นหมายความว่ามาตรการในการขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน
ยังอยากจะให้พี่น้องประชาชนร่วมมือให้มากขึ้นกว่านี้นะคะ
สำหรับผู้ป่วยล่าสุดวันนี้นะคะ
มีตัวเลขเพิ่มขึ้นก็คือเพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบราย
แล้วก็มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสองรายนะคะ
สำหรับผู้ป่วยที่เพิ่มขึ้นเนี่ยก็จะแบ่งเป็นกลุ่มเหมือนเดิม
แบ่งเป็นสามกลุ่มกลุ่มที่สัมผัสกับผู้ป่วยเดิม
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่หรือกลุ่มที่ต้องรอสอบว่าติดเชื้อมาจากไหน
สำหรับผู้ที่สัมผัสกับผู้ป่วยเดิมหรือว่าไปสถานที่ที่มีการแพร่ระบาด
ก่อนหน้านี้มีอยู่ห้าสิบเอ็ดรายนะคะ
ติดเชื้อจากสนามมวยหนึ่งรายสถานบันเทิงสิบเอ็ดราย
สัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ยืนยันก่อนหน้านี้สามสิบแปดราย
และเข้าร่วมพิธีทางศาสนาหนึ่งรายอันนี้คือกลุ่มแรกนะคะ
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่มี สามสิบเก้า รายค่ะ
ก็จะเป็นคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ ยี่สิบสี่ ราย
อาชีพเสี่ยงสิบสี่รายบุคลากรทางการแพทย์หนึ่งราย
มีบุคลากรทางการแพทย์ติดเชื้อเพิ่มทุกวันนะคะคุณผู้ชม
ส่วนกลุ่มที่ติดเชื้อแต่ยังอยู่ระหว่างการสอบสวนโรค
หรือว่ารอสอบแหล่งติดเชื้อว่าติดเชื้อมาจากไหนเนี่ยค่ะ

แล้วก็มีผู้ป่วยที่ได้รับการรักษาจนหาย
กลับบ้านได้แล้วเจ็ดสิบสี่ราย
มีผู้เสียชีวิตเพิ่มสองรายนะคะ
ทำให้ภาพรวมณตอนนี้มีผู้ป่วยสะสมทั้งหมด หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย
กลับบ้านได้แล้ว สี่ร้อยสิบหก ราย
อยู่ระหว่างการรักษาที่โรงพยาบาล หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบสาม ราย
อาการหนัก ยี่สิบสาม ราย
เสียชีวิตสะสมสิบสองรายค่ะ
ในแพทย์ทวีสิน โคศกของศูนย์สบคเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าคือกราฟผู้ป่วยใหม่เนี่ย
พุ่งขึ้นเป็นเส้นทะแยง
หมายความว่ายังไม่น่าพอใจนะคะ

พื้นที่ที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยยะสำคัญและเห็นได้ชัดเลยก็คือ
กรุงเทพมหานครและนนทบุรี

จำนวนผู้ป่วยในกรุงเทพมีแปดร้อยห้าสิบราย

คนยังเพิ่มความเสี่ยงให้กับตัวเองอยู่เลยนะคะ
คุณหมอทวีสินบอกว่าลองนึกภาพดูนะคะ
ผู้ป่วยหนึ่งคนสามารถแพร่เชื้อได้อย่างน้อยเลยนะคะ

คุณออกไปคนนึงคุณแพร่เชื้อไปสามอะ
นี่ค่ะอันนี้สำคัญ
ดังนั้นการที่ไม่จำเป็นอย่าออกไปไหนเนี่ยช่วยกันหน่อยนะคะ
ในแพทย์ธนรักษ์ผลิตพัฒน์รองอธิบดีกรมควบคุมโรค
พูดถึงกรณีที่มีคุณหมอท่านหนึ่ง
ใช่วันนี้ผมเห็นเขาแชร์ข่าวกัน
แล้วก็ดิฉันดูข่าวของต่างประเทศ
เราก็แอบงงและสับสนอยู่เหมือนกัน
รองอธิบดีกรมควบคุมโรคออกมาชี้แจงแบบนี้นะคะคุณผู้ชม
เพื่อให้เข้าใจตรงกันว่าไม่จริงนะคะ

แต่เหตุการณ์ที่สหรัฐอเมริกาเป็นการระบาดแบบกลุ่มก้อน
การระบาดแบบกลุ่มก้อนไม่ได้แปลว่าเป็นการแพร่กระจายทางอากาศ
การแพร่ระบาดยังเป็นลักษณะของละอองฝอย เช่นน้ำลาย
ถ้าไปอยู่กับผู้ป่วยในระยะประชิดอยู่ใกล้กัน
แต่ไม่ได้หมายความว่าละอองฝอยมันจะลอยค้างอยู่ในอากาศ
มันไม่ลอยค้างอยู่แบบนั้นนะคะ
คืออันนั้นเขาเป็นกลุ่มก้อนแบบนั่งรวมกลุ่มกัน
ก็เลยติดกันเป็นกลุ่มก้อนนึกออกไหมคะ
มีคนหนึ่งเป็นแล้วก็คุยไปน้ำลายกับกระเด็นไปอะไรไป

ไม่ใช่ว่าเชื้อมันจะลอยค้างอยู่ในอากาศไม่ได้เป็นอย่างนั้น
ผมยืนอยู่อีกมุมตึกนึงแล้วก็คุณเขมสอนอยู่ตรงกลุ่มนี้

ใช่มันตกพื้นแล้วน้ำลงน้ำลายนึกออกไหมคะ

การติดเชื้อติดได้สองอย่างแบบนี้ค่ะ
หายใจเข้าไปโดยตรงซึ่งจะต้องอยู่ใกล้กับผู้ป่วยในระยะหนึ่งเมตร
ดังนั้นที่ขอความร่วมมือค่ะว่าเว้นระยะห่างทางสังคมอย่างน้อยคือเมตรหนึ่ง
ให้อยู่ห่างกันเมตรครึ่งสองเมตรยิ่งดี
เพราะว่าถ้าอยู่ใกล้กว่าเมตรนึงเนี่ยนะมันอาจจะติดได้นะ
พอเขามีเชื้อเราหายใจฟื๊ดเข้าไปก็เรียบร้อยเลย
สองค่ะถ้าผู้ป่วยไอหรือจามทิ้งไว้
เชื้อนี้จะอยู่ตามสิ่งแวดล้อมต่างเช่นหล่นไปอยู่ที่โต๊ะที่เก้าอี้อะไรแบบนี้นะคะ
ลิฟต์ประตู จะอยู่ สองถึงสาม วัน
สองถึงสามวันอ่าวิธีแก้ปัญหาก็คือทำความสะอาดพื้นผิวบ่อยบ่อย
ทำความสะอาดลิฟต์ทำความสะอาดโต๊ะบ่อยล้างมือบ่อย
ถ้าจำเป็นต้องไปข้างนอกคนเยอะหน้ากากอนามัยยังสำคัญมากนะคะ
หน้ากากอนามัยหายากเราเข้าใจดังนั้นคนที่ไม่ป่วยก็ใส่เป็นหน้ากากอนามัยแบบผ้าที่ซักได้
อันนี้ก็ช่วยได้แล้วก็ต้องล้างมือให้บ่อยที่สุดค่ะ
ต้องป้องกันตัวเองนะฮะแต่ความกังวลที่ว่าเชื้อมันตกปึ้ง
แล้วมันก็จะลอยอะไรไปอีกเนี่ยอันนี้ไม่มีแต่มันจะค้างอยู่
มันจะหล่นที่พื้นผิวอะค่ะมันมีน้ำหนักเป็นละอองฝอย
ถ้าเราไปสัมผัสเราก็ติด ก็ต้องช่วยกันเช็ดช่วยกันล้างอะ ถูกต้อง
มีข้อมูลอีกหลายเรื่องเลยค่ะเรื่องของโควิด สิบเก้า ให้คุณผู้ชมได้ตามกันต่อนะคะ
โดยเฉพาะหลายเรื่องที่แชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลเราตรวจสอบหาความจริงให้ด้วย
แต่ก่อนอื่นมาดูภาพรวมตัวเลขผู้ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า
ภาพรวมแบบทั่วประเทศเป็นรายภาคเป็นรายจังหวัดนะคะ
คือตัวเลขเนี่ยคุณผู้ชมบางท่านดูเราผ่านทางเฟซบุ๊กไลฟ์
แล้วก็ส่งข้อมูลมาว่าเอ๊ะตัวเลขเราผิดหรือเปล่า

เรายึดตัวเลขจากการแถลงอย่างเป็นทางการของกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
บางทีเรามีตัวเลขที่มันแตกต่างกันในโลกโซเชียลแชร์กันไง
เรายึดตามนี้ยึดตามนี้ก่อนของกรมควบคุมโรคนะคะ
เพราะว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาจะแถลงประมาณสิบเอ็ดโมงเที่ยงของทุกวัน นะคะ
แล้วตัวเลขที่ออกมาช่วงเย็นค่ำวันนี้
บางทีมันมีเพิ่มเติมอะไรมาแต่มันยังไม่เป็นทางการ

ภาคกลางค่ะกรุงเทพมหานครยังเป็นจังหวัดที่มีผู้ป่วยสะสมมากที่สุด

รองลงมาคือนนทบุรีหนึ่งร้อยสี่ราย
มุทรปราการ เจ็ดสิบสอง ราย

สมุทรสาครสิบสี่รายนะคะ

สุพรรณบุรีและรบบุรีจังหวัดละสองรายนะคะ
ส่วนนครนายกและเพชรบุรีจังหวัดละหนึ่งรายค่ะ
อันนี้คือภาพรวมของภาคกลางนะคะ

จังหวัดเชียงใหม่พบผู้ป่วยมากที่สุดนะคะ

เชียงรายหกรายค่ะ

พิศนุโลกอุตรดิษฐ์เพชรบูรณ์สามราย
และสุโขทัย สามรายเหมือนกัน
พยาวตากจังหวัดละสองรายนะคะ
ลำพูนแพร่อุทัยธานีจังหวัดละหนึ่งราย

อีสานนครราชศรีมาพบผู้ป่วยมากที่สุดสิบห้าราย
อุบลราชธานี สิบสี่ ราย

สุรินทร์ศรีสะเกษจังหวัดละเจ็ดรายนะคะ
มุกดาหารหนองบัวลำพูขอนแก่นจังหวัดละสี่ราย
ร้อยเอ็ดเลยจังหวัดละสามราย
กาลสินชัยภูมิจังหวัดละสองราย
น้องคายอำนาจเจริญมหาสารคามยโสธรนครพนมจังหวัดละหนึ่งรายค่ะ

พบผู้ป่วยมากที่สุดคือจังหวัดชนบุรีนะคะ
ตอนนี้สี่สิบเจ็ดรายแล้วนะคะ

จันทบุรีปราจีนบุรีจังหวัดละสามราย

ภูเก็ตมีผู้ป่วยมากที่สุดเลย
ตอนนี้ล่าสุดเจ็ดสิบเอ็ดรายแล้วนะคะ

สงขลา ยี่สิบห้า ราย
สุราธานี สิบสาม ราย

นครศรีธรรมราชและพัทธลุงจังหวัดละห้าราย
รังสี่รายและชุมพรหนึ่งรายค่ะ

มีที่ต้องรอสอบแหล่งติดเชื้ออีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกรายนะคะ
อันนี้ภาพรวมของประเทศไทยค่ะ
ส่วนผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าในไทยเนี่ย
วันนี้แถลงว่ามีเสียชีวิตสองศพ

ซึ่งผู้ที่เสียชีวิตศพที่สิบเอ็ดและศพที่สิบสองนะครับท่านผู้ชมครับ

ศพที่สิบเอ็ดเป็นผู้ชายนะครับ

อายุเจ็ดสิบเก้าปี
ซึ่งชายคนนี้มีโรคประจำตัวก็คือไตวายเรื้อรังแล้วก็เบาหวานนะครับ
มีประวัติคือเดินทางไปร่วมงานแต่งงานที่มาเลเซีย

จากนั้นก็เริ่มป่วยตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดมีนาคม
มีอาการอ่อนเพลียปวดเมื่อยตามตัว

มีไข้ก็เลยไปเข้ารับการรักษาเป็นผู้ป่วยนอก
ที่โรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชยหา
มีนาคมมารักษาที่โรงพยาบาลแห่งเดิมอีกครั้งนะฮะ
หลังจากที่เมื่อยี่สิบสามมีนาคมเป็นผู้ป่วยนอกนะฮะ

คราวนี้มาเพราะไข้ขึ้นสูงถึง สามสิบเก้าจุดหนึ่ง องศาเซลเซียสนะครับ
แล้วมีอาการอื่นร่วมด้วยอย่างเช่นปวดกล้ามเนื้อ

ก็เลยถูกส่งต่อไปยังโรงพยาบาลประจำจังหวัด
แล้วยี่สิบแปดมีนาคมตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้า
ก่อนจะเสียชีวิตเมื่อวานนี้สามสิบเอ็ดมีนาคมนะฮะ
อีกศพหนึ่งนะครับศพที่สิบสองที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าในไทย
เป็นนักธุรกิจอายุห้าสิบแปดปีนะครับ
เริ่มมีอาการป่วยเมื่อสิบสองมีนาคม
ด้วยอาการมีไข้ ไอแล้วก็มีเสมหะ
ชายคนนี้เดินทางกลับมาจากอังกฤษมาถึงประเทศไทยเมื่อสิบสี่มีนาคมนะครับ

รุ่งขึ้นสิบห้ามีนาคม ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่ง
แล้วตรวจพบเชื้อโควิดสิบเก้า
หลังจากที่รักษาอยู่นะครับก็เสียชีวิตเมื่อวานนี้สามสิบเอ็ดมีนาคม
ศพที่สิบสองก็คือหนุ่มนักธุรกิจวัยห้าสิบแปดปีคนนี้นะครับทุกผู้ชมครับ

โดยเฉพาะเป็นนักธุรกิจไปเจรจงเจรจาแล้วไป เจอเจอกับผู้บริหารของ ที่ทำงานที่ทำอยู่หรือเปล่านะครับ
เพราะว่า ตรวจสอบแล้วนะครับคือนายภาคภูมิวันลิสุทธิ์
เป็นที่ปรึกษาด้านการเงินของบริษัทเครือเจริญโภคภัณฑ์
ซึ่งทางเครือเจริญโภคภัณฑ์ได้ออกหนังสือชี้แจงนะครับว่า
ผู้เสียชีวิตได้ร่วมคณะ ไปกับคณะผู้บริหารของเครือเจริญโภคภัณฑ์
เพื่อไปเจรจาธุรกิจที่อังกฤษ แต่ไม่ได้เดินทางกลับพร้อมกับคณะของผู้บริหารของเครือเจริญโภคภัณฑ์นะครับ
ซึ่งเดินทางโดยเครื่องบินของบริษัทกลับสู่ไทยก่อนเมื่อเก้ามีนาคมนะฮะ
แต่ว่าผู้เสียชีวิตศพที่สิบสองเนี่ยเขามาเมื่อสิบสี่มีนาคม
อย่างไรก็ตามพอผู้บริหารของเครือเจริญโภคภัณฑ์ทราบข่าวว่า
นายภาคภูมิได้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าก็ได้ไปตรวจร่างกายกันหมดทุกคนแล้วนะฮะ
แล้วก็ผลยืนยันออกมาแล้วว่าไม่ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะครับ
ส่วนที่มีกระแสข่าวว่ามีผู้บริหารของเครือเจริญโภคภัณฑ์
ป่วยรักษาอยู่ที่โรงพยาบาลยืนยันว่าไม่เป็นความจริง
เพราะทุกคนที่เคยร่วมงานร่วมคณะกับผู้เสียชีวิตศพที่สิบสองนั้น
ทุกคนยังมีสุขภาพดีแล้วก็ได้ทำการกักตัวเอง
หยุดพักแยกตัวเองตามมาตรฐานมาตรการของกระทรวงสาธารณสุข
เป็นเวลานานถึงสามสัปดาห์เรียบร้อยแล้วด้วย
ตอนนี้ไม่มีใครติดเชื้ออันนี้เขาก็ยืนยันกันมานะครับ
ส่วนทีนี้ค่ะที่มีการแชร์กันในโลกโซเชียลด้วยนะคะ
ว่ามีผู้ชายคนนึงเสียชีวิตบนรถไฟ
เป็นขบวนรถไฟจากกรุงเทพไปสุไงโกลกเมื่อวันที่สามสิบมีนาคม
ตอนแรกบอกว่าจากการตรวจสอบเบื้องต้น
ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตด้วยโรคเบาหวานซึ่งเป็นโรคประจำตัว

ทางผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคิริขันออกมาแถลงข่าวแล้วว่า
ผู้ชายคนนี้เสียชีวิตด้วยโรคโควิดสิบเก้า
เขาป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าจริงค่ะ
ดังนั้นตอนนี้นะคะพนักงานผู้โดยสาร
ที่อยู่บนขบวนรถไฟขบวนเดียวกัน
ก็จะต้องถูกกักตัวสิบสี่วันแล้วก็ต้องไปหาคุณหมอด้วยนะคะ
อกจากนี้ยังมีกู้ภัยกู้ชีพที่ไปช่วยค่ะ
นำศพออกมาจากขบวนรถไฟ
บุคลากรทางการแพทย์ที่รับศพไปจากรถไฟ
ทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้จะต้องตรวจกับคุณหมอ
แล้วก็จะต้องกักตัวสิบสี่วันด้วยนะคะ
สำหรับผู้ชายคนนี้อายุห้าสิบเจ็ดปีค่ะ
เป็นชาวมุสลิมจังหวัดนราธิวาสนะคะ
เสียชีวิตบนรถไฟขบวนรถด่วนที่สามสิบ
บางซื่อสุไงโกลกโบกี้ที่สี่
เลขที่นั่งยี่สิบแปดเมื่อเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะคะ
ก็คือคืนวันที่สามสิบคาบเกี่ยวสามสิบเอ็ดมีนาคมค่ะ
ผู้ชายคนนี้กลับมาจากทำธุรกิจที่ประเทศปากีสถาน

มาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเมื่อสามสิบมีนาคม
แล้วก็มาขึ้นรถไฟเลยที่สถานีรถไฟบางซื่อกรุงเทพ
ซึ่งตอนนี้ถือว่าสถานีรถไฟเป็นพื้นที่ค่อนข้างเสี่ยง
ในการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้านะคะ
ระหว่างเดินทางค่ะไปถึงที่สถานีรถไฟหัวหิน
ผู้ชายคนนี้เป็นลม พอสอบประวัติ
พบว่าป่วยด้วยโรคเบาหวานคือเหมือนกับเป็นโรคประจำตัว
นายสถานีมาเจออีกครั้งหนึ่งก็คือเสียชีวิตแล้วนะคะ
ตอนที่ไปถึงสถานีรถไฟทัพสแก่
ก็เลยแจ้งทางโรงพยาบาล
ทีมโรงพยาบาลทัพสแก่ก็ลงพื้นที่
แล้วก็นำร่างของผู้เสียชีวิตใส่ถุงซิปล็อกสามชั้น

แล้วก็มีการดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะ
เบื้องต้นจากการตรวจสอบล่าสุดเนี่ยนะคะ
ทางในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดประจวบคิริขันในแพทย์สุริยะคูหรัฐ
บอกว่า ผู้โดยสารร่วมตู้รถไฟมีอยู่ประมาณยี่สิบคนค่ะ ครับ
ตอนนี้มีรายชื่อทั้งหมดแล้วนะคะ
แล้วก็ตอนนี้มีพนักงานที่อยู่บนขบวนรถไฟด้วยนะคะ
แล้วก็มีทางกู้ภัยเป็นอาสาสมัครที่มาช่วยนำร่างออกจากรถไฟค่ะ
เป็นผู้ที่สัมผัสศพโดยตรงก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูง
จะต้องมีการกักตัวสิบสี่วัน
แล้วก็ต้องไปหาคุณหมอเพื่อตรวจหาเชื้อโควิดสิบเก้านะคะนี่นะคะ
ก็ตอนที่นั่งขบวนรถไฟแล้วมีอาการป่วยเนี่ย
พอผู้เสียชีวิตศพนี้นะฮะเริ่มมีอาการป่วยบนขบวนรถไฟเนี่ย

ผู้โดยสารทั้งหมดที่อยู่ในตู้เขาย้ายไปนั่งตู้อื่นแทนค่ะนะฮะ
แล้วตู้นั้นก็เลยเหลือผู้ป่วยในตู้เพียงคนเดียว
แต่ตอนนั้นตรวจไม่พบว่ามีไข้แต่มีอาการคลื่นไส้และอาเจียน
ลักษณะดังกล่าวเป็นภาวะน้ำตาลในเลือดสูง
ซึ่งในการคัดกรองระหว่างเดินทางทั้งที่จุดรัชบุรีเพชรบุรี
ก็ไม่พบว่ามีไข้สูงก็เลยได้เดินทางต่อ
แล้วไปเป็นลมที่สถานีรถไฟหัวหิน
แล้วเสียชีวิตที่สถานีรถไฟทัพสแก่
ใช่ค่ะคือทางเจ้าหน้าที่บอกว่าจริงแล้วเนี่ย
ตอนที่อยู่บนรถไฟเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่บนรถไฟก็ให้มีการตรวจคัดกรอง
คือตรวจวัดไข้ด้วยนะคะ แต่คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ ครับ
เขาไม่มีไข้นะคะเขาอุณหภูมิร่างกายคือสามสิบหกองศาเซลเซียส
ไม่มีไข้เจ้าหน้าที่ก็แนะนำแล้วว่าเออดูแบบเหมือนเหนื่อยใช่ไหม
เพราะเขาอาเจียนแล้วก็ไม่สบายพักก่อนไหมแต่เขายืนยันว่าจะขอเดินทางต่อ
พอไปถึงอำเภอทัพสแก่เนี่ยเขาเข้าห้องน้ำแล้วล้มแล้วเสียชีวิตหน้าห้องน้ำ ครับ
บนขบวนรถไฟเนี่ยค่ะ แต่ตอนนี้ผลยืนยันแล้วนะครับว่า
ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะ ถูกต้องค่ะก็เป็นมีหนังสือจากทางราชการ
เป็นคำสั่งด่วนที่สุดนะคะของทางสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลา
ลงหนังสือมาเลยบอกว่าคนที่ปฏิบัติงานอยู่บนขบวนรถไฟ
ขบวนที่สามสิบเจ็ดกรุงเทพสุไหงโกลกสามสิบมีนาคมรวมถึงขบวนหนึ่งหกเก้ากรุงเทพยะลา
ปฏิบัติงานเมื่อยี่สิบหกมีนาคมต้องเฝ้าระวังและกักตัวสิบสี่วัน
เพราะมีความเสี่ยงสัมผัสโควิดสิบเก้าเพราะว่าผู้ที่เสียชีวิตบนรถไฟ
ตรวจสอบชัดเจนแล้วว่าป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า จริงๆ
คือท่านอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมเขาไม่ได้ไปอยู่ที่โรงพยาบาล
ไม่ได้ไปรักษาเพราะเขาไปทำธุรกิจที่ปากีสถานนะฮะ
ใช่ค่ะที่บอกว่ามาถึงสนามบินแล้วก็มารถไฟเลย
ไม่แวะไหนเลย ใช่แล้วก็มาขึ้นรถไฟ สุวรรณภูมิสามสิบมีนา
ขึ้นรถไฟนะครับแล้วพอขึ้นรถไฟก็เนี่ยฮะมีอาการแล้วก็เสียชีวิตเลย
เพราะฉะนั้นนี่น่าจะเป็นผู้ป่วยรายแรกเลยนะครับ
ที่ไม่ได้เข้าสู่กระบวนการรักษาแล้วก็เสียชีวิตเลย
แล้วปัญหาก็คือมีการตรวจคัดกรองตั้งแต่ผ่านมาที่สุวรรณภูมิ
แล้วเขาอุณหภูมิเขาไม่สูงค่ะอุณหภูมิเขาแค่สามสิบหกก็เลยเนี่ยเดินทางมาได้เรื่อย

ท่านผู้ชมครับในขณะที่มีบางวัดอาจจะไม่สะดวกนะฮะ
อาจจะไม่สะดวกเรื่องเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์หรือว่าการดูแล
หรือไม่สะดวกใจอะไรก็แล้วแต่ในการที่จะเผาศพชาปนกิจ
แต่วัดเสมียนนารีนะฮะวัดเสมียนนารีอยู่แถววิภาวดีกรุงเทพนะครับท่านผู้ชมครับ
ชาปนกิจที่นี่แต่ว่าต้องมีขั้นตอนหน่อยนะฮะ
แจ้งล่วงหน้ามีแพทย์ดำเนินการมาให้เรียบร้อยมาถึงก็ชาปนกิจทันที
นี่ครับ วัดเสมียนนารีพระอารามหลวงนะครับได้ทำการแบ่งเบาทุกข์ของญาติโยม
ด้วยการประกาศว่ายินดีรับพิธีรับทำพิธีชาปนกิจให้กับผู้เสียชีวิต
เพราะการติดเชื้อโควิดสิบเก้าวันนี้เราได้ไปคุยกับผู้ที่ดูแลฝ่ายชาปนสถานของวัดนะครับ
ท่านก็คือพระมหารวมพล ทิตยาโนท่านบอกว่าที่มีวัดบางแห่ง
ที่อาจจะไม่พร้อมในการชาปนกิจศพผู้เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
เป็นเพราะวัดนั้นไม่มีความเข้าใจข้อมูลหรือยังเข้าใจผิดหรือวิตกกันไป
อะไรก็ว่ากันไปนะฮะกลัวว่าจะติดเชื้อแพร่เชื้อแต่วัดเสมียนนารี
ทางวัดได้รับการเน้นย้ำจากท่านเจ้าวาดวัด คือพระเทพวรสิทธาจารย์
ท่านบอกว่าให้ช่วยแบ่งเบาความทุกข์ของญาติโยมในช่วงเวลานี้ ที่เป็นช่วงเวลาแห่งโรคระบาดที่ร้ายแรง
แล้วไม่สามารถหาที่ชาปนกิจศพได้ ซึ่งวัดเสมียนนารียินดีให้ญาติพี่น้อง
นำศพผู้เสียชีวิตมาทำพิธีที่วัดได้แต่มีขั้นตอนนะฮะท่านผู้ชมฟังไว้นะครับ
ขั้นตอนก็คือการนำศพมาที่วัดต้องแจ้งให้วัดทราบล่วงหน้าก่อน
แล้วต้องมีหน่วยงานราชการหรือเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาล
ให้คำแนะนำกับพระด้วยว่าขั้นตอนในการนำศพเข้าเผาต้องทำยังไงบ้าง
คือต้องมีเจ้าหน้าที่มาด้วยเมื่อศพมาถึงวัดต้องนำเข้าเตาเผาทันที
เขาก็จะใส่ถุงซิปล็อกอะไรมาแล้ว ใช่อย่างที่เราบอกมาตั้งแต่ต้น
ว่าต้องไม่เปิดถุงซิปล็อกนะ ถ้าไม่เปิดเนี่ยยังไงก็ปลอดภัย ใช่
แล้วทางวัดก็จะทำพิธีชาปนกิจให้ตามหลักศาสนา
จะมีพระมาสวดให้สี่รูปตามแบบงานชาปนกิจศพเลย
อันนี้สามารถทำได้ที่วัดแต่ เอาแค่รูปของผู้ตายเท่านั้นมาตั้งที่สารา
เพราะศพมาถึงต้องชาปนกิจเลย
ตอนนี้ทางวัดเสมียนารียังได้ไปทำความเข้าใจกับพระที่อยู่ในวัด

และสร้างความสบายใจเกี่ยวกับเรื่องนี้ เจ้าภาพต้องมาติดต่อที่สำนักงานฝ่ายฌาปนสถานวัดเสมียนนารีหลังจากติดต่อเสร็จก็จะได้นัดแนะเวลากันว่าเราจะทำฌาปนกิจวันไหน จะเคลื่อนมาแบบไหนอะไรยังไงแต่การเคลื่อนมาต้องมีหน่วย
ราชการหรือโรงพยาบาลมาดูด้วยตรงนั้นด้วยเพื่อจะให้ญาติโยมสบายใจ
ตรงนี้วัดก็น่าจะเป็นที่พึ่งอีกทางหนึ่ง
ทีนี้มันมีข่าวว่าวัดไผลล้อมที่นครปฐม
ไม่รับเผาศพที่เสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า

หลวงพ่อน้ำฝนก็เลยขอชี้แจงหน่อยนะฮะ
คือเจ้าวาดวัดไผลล้อมจริงนะฮะหลวงพ่อน้ำฝนนะฮะ
แต่ข้อความไม่ใช่นะฮะ
ข้อความเนี่ยเขาไปเอาของวัดอื่นที่มีคงมีข่าว
เอามาตัดต่อนะก็ไม่รู้ว่าทำทำไมเหมือนกันแต่ยืนยันว่าวัดไผลล้อม ป้ายของแท้เนี่ย
หลวงพ่อพาผู้สื่อข่าวของเราไปดูเลย วัดไผลล้อมป้ายของแท้เขียนไว้เลยว่า
ศพผู้ยากไร้จัดพิธีกรรมทางศาสนาสวดเผาฟรี
ไม่ใช่แบบที่แชร์กันในโลกออนไลน์ตอนนี้เดี๋ยวจะให้ฝ่ายกฎหมายไปจัดการ ไปตัดต่อเอารูปของอาตมาเนี่ยไปลงในในป้ายของอีกวัดหนึ่งที่จังหวัดมหาสารคาม
ญาติโยมทั้งหลายเขาโทรมาถามว่า เอาแล้วหลวงพี่ตกลงไปวัดไผ่ล้อมไปห้าม มาเผาศพเหรอ ทั้งทั้งที่วัดไผ่ล้อมเนี่ยบอกเลยครับว่า จะศพ ติดเชื้ออะไรมา รับมาตลอดอยู่แล้วเราต้องปรึกษาสาธารณสุข จังหวัดก่อนอยู่แล้วว่า
จะทำพิธีขั้นตอนไงยิ่งเมื่อก่อนนะศพ เอช ไอ วี ไม่มีเงินเผาเนี่ย
มาที่วัดกันเต็มหมดนะครับแล้วก็มาถึงก็ สวดแล้วก็เผาเลย
เพราะมันเสียหายถึงวัดไผลล้อมไม่ได้เสียหายเฉพาะอาตมาคนเดียว
อาตมาเป็นเจ้าวาดวัดไผ่ล้อม เพราะนี่ความเสียหายก็ให้ฝ่ายกฎหมาย
ก็คือฝ่ายวัยยาวัจกรเขาไปจัดการดำเนินคดีนั่นเองครับ อืมค่ะ
ก็ฝากแจ้งกันเพื่อความเข้าใจ เดี๋ยวนี้อะไรที่แชร์กันในโลกโซเชียล
ก็ตรวจสอบกันก่อนว่าเป็นเรื่องจริงหรือไม่จริงยังไงนะคะ
คุณผู้ชมคะมีทหารเป็นทหารหญิงค่ะยศร้อยเอกสังกัดกรมสารบันของกองทัพบก
ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้าค่ะทหารหญิงคนนี้นะคะ
เขาเริ่มมีอาการคลั่นเนื้อคลั่นตัวตั้งแต่เมื่อวันที่ยี่สิบแปดมีนาคม
แล้วเขาก็ไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลพญาไทหนึ่งแล้วก็พอตรวจเสร็จเนี่ยนะคะ
ผลออกมาว่าป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า จริงๆเมื่อวานนี้ดังนั้นก็ต้องส่งตัวต่อ
ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลพระมงกุฎนะคะซึ่งตอนนี้มีหนังสือออกมาอย่างเป็นทางการ
จากทางกระทรวงกลาโหมแล้วแล้วก็แจ้งไปยังผู้บังคับบัญชา
และหน่วยงานต้นสังกัดของทหารหญิงคนนี้นะคะนี่ค่ะเป็นเอกสารออกมาแบบนี้
ร้อยเอกหญิงคนนี้เนี่ยนะคะเขาก็ใช้ชีวิตปฏิบัติงานราชการตามปกติ
งานหลักก็คือเป็นการปฏิบัติงานในเรื่องของกรมสารบัญ
กรมสารบันก็เลยส่งเจ้าหน้าที่ไปพ่นยาฆ่าเชื้อรอบหน่วยงานแล้วนะคะ
แล้วก็แจ้งคนใกล้ชิดของร้อยเอกหญิงคนนี้ให้ไปตรวจหาเชื้อและกักตัว สิบสี่ วัน
เพื่อนของร้อยเอกหญิงคนนี้บอกว่าร้อยเอกหญิงคนนี้ก่อนป่วย
ก็ยังไปช่วยพ่อแม่ขายอาหารข้างแฟลตเกียรติกาย ทุกวันนี่นะคะ
ทีมงานโฆษกองทัพบกก็บอกว่าตอนนี้ ก็ได้มีการรายงานให้ผู้บัญชาการทหารบก
รับทราบแล้วนะคะแล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าร้อยเอกหญิงคนนี้เนี่ย
เขาติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาจากสามี นี่ค่ะแล้วก็กักตัวคนใกล้ชิด ทุกคนสิบสี่วันนะคะ
กองทัพบกบอกว่าจริงแล้วตอนนี้มียอดผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในส่วนของกองทัพบกนะ
สะสมคือสิบเอ็ดคนนะคะรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาลเก้าคนกลับบ้านได้แล้วสองคน
เป็นกำลังพลในพื้นที่กรุงเทพมหานครทั้งหมดค่ะ อืม อืม อ่าส่วนที่นครนายกเนี่ย
ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนครนายกติดโควิด สิบเก้า นะฮะก็ต้องไปทำความเข้าใจกันกับผู้ต้อง
ยันว่านายแพทย์บุญมีวิบูลจักรผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดนครนายก ติดเชื้อโควิด สิบเก้า จริงนะฮะโดยป่วยด้วยโรคปอดอักเสบก่อนรักษาตัวที่โรงพยาบาลในจังหวัดนครนายก
เมื่อคืนวันที่สามสิบมีนาคมหลังจากนั้นเมื่อมีการตรวจอย่างละเอียดนะครับ
พบว่าติดเชื้อโควิดสิบเก้า จึงส่งต่อไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลบำราชนราดูน
กรุงเทพมหานคร แต่ว่านายแพทย์บุญมี ผู้บัญชาการเรือนจำ
จังหวัดนครนายกได้ลาพักผ่อนประจำปี และไม่ได้มาที่เรือนจำตั้งแต่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมแล้วนะครับ
อ่าแต่เพียงแต่ว่าการย้อนไทม์ไลน์ออกไปเนี่ยมันก็ต้องไปไกลกว่านั้นอืม
เพราะว่าเริ่มป่วยสามสิบมีนาคมตรวจพบเชื้อก็ช่วงเวลานั้น
สิบเจ็ดมีนาคมไม่ได้มาที่เรือนจำนะฮะ นัทธพงศ์อ่า
นายนัทพงศ์สุริชนะผู้ราชการจังหวัดนครนายก
นำชุดปฏิบัติการพิเศษไปเฝ้าระวังพื้นที่
รอบเรือนจำทันทีนะครับป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เหมือนกับเรือนจำที่บุรีรัมย์ที่นักโทษก่อจลาจล โดยที่ไปยุกันว่าการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะฮะทีนี้ผบ.เรือนจำนครนายกติดเชื้อโควิด สิบเก้า ก็เลยต้องไปดูแลกันอย่างเต็มที่เลยนะฮะเรือนจำจังหวัดนครนายกมีผู้ต้อง

เท่าที่ทราบท่านก็ไม่ได้เข้าไปในเรือนจำ

เราต้องยืนยันนะนะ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
จากข้าราชการเสร็จเราก็อาจจะดูแลผู้ต้องขังต่อ
นายแพทย์ธนรักษ์ผลิพัฒน์รองอธิบดีกรมควบคุมโรคก็ยืนยันนะครับ
ว่าหลังจากที่ส่งทีมสอบสวนโรคลงพื้นที่ไปแล้ว
ตั้งแต่เมื่อคืนสามสิบเอ็ดมีนาคมเนี่ย
หลังจากที่พบเรือนจำนครนายกติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วได้รับการยืนยัน
พบว่าพบเรือนจำนครนายกไม่ได้เข้าไปในแดนขังที่คุมขังของผู้ต้องโทษจริงนะครับ
ตอนนี้กำลังสอบสวนโรคกันอยู่ว่า
พบเรือนจำนครนายกไปติดเชื้อโควิดสิบเก้ามาจากแหล่งใด
แล้วก็จะค้นหาผู้สัมผัสใกล้ชิด
เพื่อจะกักตัวกันต่อไปตอนนี้ก็เริ่มรู้บ้างละสิบกว่าคนนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่สี่สระบุรี
พร้อมกับสาธารณสุขจังหวัดนครนายก
ไปที่ศูนย์ฝึกอบรมสุดาเดือนเพ็ญมูลนิธิชัยพัฒนานะครับ
ที่นี่เป็นที่กักตัวบุคคลใกล้ชิดกับพบเรือนจำนครนายก
เพื่อไปเก็บสารคัดหลังแล้วก็จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับความใกล้ชิดต่างนะฮะ
เพราะว่ากลุ่มเสี่ยงสิบแปดคนนี้จะไปใกล้ชิดกับใครต่ออีก
อันนี้ต้องไปทำข้อมูลไว้ก่อนค่ะเพราะเผื่อสิบแปดคนนี้มีใครติดอีก
เดี๋ยวจะได้ไล่กันถูกนะฮะคาดว่าผลจะออกมาวันพรุ่งนี้นะครับสองเมษายน
ส่วนที่หน้าเรือนจำนครนายกนะฮะวันนี้ทางเทศบาลเมืองนครนายก
ก็ไปล้างพื้นผิวจราจร ไปฉีดพ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ
บริเวณพื้นที่เรือนจำห้องทำงานบ้านพักต่างนี่ฮะจะได้มั่นใจกัน
ทีนี้มาดูความคืบหน้าอาการป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ของคนในวงการบันเทิงนะคะ
แน่นอนคนแรกที่ออกมาประกาศตัวว่าป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า ก็คือคุณแมทธิวดีน
และภรรยาของคุณแมททิวคุณลิเดียก็ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า เหมือนกัน
แล้วก็มีแพรวารักติดไซเรนดาราวัยรุ่นนะคะก็ป่วยด้วยโรคโควิดสิบเก้า
ในส่วนของแพรวาเนี่ยนะคะเข้ารับการตรวจตรวจหาเชื้อสองครั้งล่าสุดเนี่ย
คือยี่สิบสี่และยี่สิบแปดมีนาคมปรากฏว่าผลการตรวจออกมา
ว่าไม่มีเชื้อโควิดสิบเก้าอยู่ในตัวแล้วค่ะ
คุณหมอก็เลยบอกว่าให้กลับบ้านได้กลับไปกักตัวอยู่ที่บ้าน
จนครบยี่สิบเอ็ดวันนะคะซึ่งแพรวาก็เลยบอกว่าตอนนี้ก็ต้องส่งกำลังใจ
ไปให้คุณแมททิวกับคุณลิเดียด้วยยังไม่ได้กลับนี่นะ
แพรวานิชาพัฒน์คือคนนี้นะคะโพสต์อินสตาแกรมนะคะ
บอกว่าคุณหมอให้กลับบ้านได้แล้วค่ะแต่ต้องกักตัวต่อจนถึงสี่เมษายนนะคะ
แล้วก็ไปตรวจอีกรอบหนึ่งเมื่อครบหนึ่งสัปดาห์
เดี๋ยวจะมาแจ้งให้ทราบอีกครั้งเพราะตรวจไปสองครั้งแล้ว
ไม่มีโควิดสิบเก้าแล้วยี่สิบสี่ ยี่สิบแปดมีนาคม
ก็เลยส่งกำลังใจต่อไปให้คุณแมททิวและลิเดีย
คือแพรวาที่ได้กลับเนี่ยคือไม่มีจริงนะฮะ

เพราะตอนนี้ถ้าอาการดีขึ้นแล้วกักตัวที่บ้านเขาจะไม่มีแล้ว
ใช่แต่อย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าให้กลับบ้านได้แล้ว
ยังต้องกักตัวต่อแพรวาก็ต้องกักตัวต่อ

ไม่ใช่ปล่อยให้ไปโอ้ออกไปเดินข้างนอกอะไรได้นะคะ
ส่วนคุณแมททิวและคุณลิเดียนะคะ
เมื่อวานนี้อัดคลิปความยาวประมาณสิบสองนาที
ก็เล่าถึงความคืบหน้าในการรักษาสรุปใจความได้แบบนี้ค่ะ
คุณแมททิวรักษามาแล้วประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า วัน
มิตก่อนคุณลิเดียวันหนึ่งนะคะทั้งคู่ต่างกัน
คือตอนแรกเนี่ยคุณแมททิวเข้ารับการรักษาโดยที่ไม่มีไข้
คุณหมอก็รักษาตามอาการปรากฏว่าผ่านไปห้าวันมีไข้
ท้องเสียเอ็กซาเรย์ปุ๊บอ้าวเชื้อลงปอดแล้ว
อดอักเสบที่ปอดด้านขวาส่วนคุณลิเดียภรรยา
และปอดอักเสบสองข้างเลยนะคะ พอพบว่าปอดอักเสบ
ระหว่างกินยาเนี่ยค่ะคุณแมททิวมีผลข้างเคียงไม่ได้มากเท่า
คุณลิเดียนะคะอาการผลข้างเคียงของการใช้ยาก็คือ
เวียนหัวคลื่นไส้เบลอตาพร่าพอหยุดยาแล้ว
ร่างกายกลับมาเป็นปกติเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ
ทั้งคู่บอกว่าแต่ตอนนี้ยังกังวลเพราะ ผลตรวจยังมีเชื้อโควิดสิบเก้าอยู่ในตัว

ยังมีเชื้อโควิดสิบเก้าอยู่ในตัวหมายความว่ายังต้องอยู่โรงพยาบาลนะคะ
ดังนั้นเราจะเห็นได้ว่าระยะเวลาในการรักษาโควิด สิบเก้า
ของแต่ละคนมันต่างกันจริงนะต่างกันมากนะคะ
อย่างที่เห็นคือร่างกายเราตอนนี้ดีครับดีมากๆเลยกินอาหาร
กินได้ทุกอย่างกินทั้งวันทั้งคืน ประมาณ เก้าสิบห้า เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วตอนนี้รู้สึกว่าดีมาก
แต่ว่าปัญหาหนึ่งคือผลยังบวกอยู่
สิ่งที่ทรมานสุดก็คือการที่จะต้องอยู่ในความกลัวความกังวลว่ามันจะลามปอดเรามากไหม
ตอบได้ ปัญหาของโรคนี้คือมันมันติดง่ายและมันตายตายช้า
หมายถึงว่าตัวไวรัสเนี่ยมันตายมันออกจากร่างกายช้าอย่างที่เห็นพวกเราคือสามอาทิตย์แล้วก็ยังเจออยู่
อย่าประมาทครับทำตามที่ทางแพทย์ทางทางผู้เชี่ยวชาญทางรัฐแนะนำมานะครับ
ก็คืออยู่กันห่างครับไม่จำเป็นจริงก็อยู่บ้านกันไปครับ
ทุกคน ลำบากครับทุกคนอึดอัดแน่นอน
มันไม่มีวงการไหนที่ไม่โดนผลกระทบจากเรื่องนี้ทั่วโลกเลย
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องสู้ไปด้วยกันครับ
ต้องสู้ไปด้วยกันแล้วก็ส่งกำลังใจไปจริงนะคะ
ก็รักษาตัวอยู่ที่เดียวกันนะฮะก็จะมีบางช่วงเวลาที่ได้เจอกัน
ก็เลยส่งคลิปแล้วก็บอกเล่าเรื่องราวมา
ท่านผู้ชมครับที่สุพรรณบุรีเดี๋ยวพาไปที่โรงพักแห่งหนึ่ง
สพสะแก้วอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ
มาลงบันทึกประจำวันหรือว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่ก็นี่
ก็ต้องปฏิบัติตามกฎ อะดีค่ะถูกต้องแล้วค่ะต้องยื่นอย่างนี้ค่ะ
ห่างกันก็หนึ่งถึงสองเมตรนะครับอ่าทางตำรวจท่านบอกว่า
มอบนโยบายทุกโรงพักในพื้นที่ว่าต้องมีมาตรการ
ในการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อโควิดสิบเก้า

ไปสถานที่ที่มีคนแออัด แต่เมื่อเห็นว่าข้าราชการตำรวจเนี่ยก็มีการใช้น้ำยาแอลกอฮอล์ความเข้มสูง เช็ดถูพื้นเช็ดถูประตูหน้าต่าง ที่จะเข้ามาอีกทั้งจัดสถานที่ให้อยู่ห่างไกลกัน และอีกทั้งก็สวมชุดป้องกันเชื้อโรค แล้วก็ แล้วก็ชาวบ้านก็ ตระหนักดีว่า
มันจะติดต่อกันได้ง่ายก็สวมหน้ากากมาด้วย

ต้องปฏิบัติตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะคะ
ถ้าไม่ทำตามเอาแบบนี้กันเลยดีไหมคะ